ประเด็นที่ไม่จบแน่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นแฟนต่อต้องอดทน

คือตอนนี้เนี่ยเหมาะกับโมเมนต์ของเธอมาก

ยังไง ยิ่งคุณศิลาหรือว่าคุณต่อดังมากเท่าไหร่
สิ่งที่เธอได้รับจากการบูลลี่ของคนทั่วไป
ยิ่งมากเกินทนทานคุณ

เธอต้องเจอกับข้อความทำร้ายจิตใจมากขนาดนั้น
มีนยืนยันว่าไม่เคยโพสต์ภาพอะไรที่ไม่เหมาะสม
และสิ่งที่ทำแค่อยากซัพพอร์ตคนที่รักกันมากว่าแปดปีกับอีกแปดเดือน

ป้องกันข้อความแย่ที่ถาโถมเข้ามาอีก

ยังมีคนแอบเห็นคอมเมนต์ที่อ่านแล้วรู้สึกไม่ดีเลยนะคะคุณ

หรือนี่คือแผนกระทุ้งเรตติ้งละครของแฟน

จริงคุณที่เขาอยู่เงียบมาเนี่ย

คือถ้าเกิดว่าเขามีความเคลื่อนไหวหรือว่ามีปฏิกิริยาในแง่ลบเนี่ย
แน่นอนค่ะว่าจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อต่อธนภพอย่างแน่นอน

ต่อก็รักแล้วก็ให้เกียรติมีนมากซึ่งถ้าเกิดว่าเรารักดาราที่เราชื่นชอบ

ใช่นะคะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายแล้วกันนะ